คุณผู้ชมมีการแชร์คลิป

ผู้หญิงคนหนึ่งของกรุงเทพมหานคร

อยู่ตรงนั้นแล้วก็มีคนร้องตะโกนห้าม

นี่ที่เรียกไป
คุณผู้ชมมีคลิปของกรุงเทพฯ

แต่คุณผู้ชมมีการแชร์สะอาทิตย์
เนี่ยค่ะ คุณผู้ชมเออ เห็นแบบนี้แล้วก็บางคนก็โอ้โหลุมด่าค่ะ อ่า ครับ โอ้
พนักงานผู้หญิงที่ทำความสะอาดแต่เดี๋ยวคุณผู้ชมฟังให้จบก่อนนะคะ
คือผู้ใช้เฟซบุ๊คชาวต่างชาติเนี่ยเขาโพสต์คลิปนี้ไว้
แล้วก็น่าจะเป็นคนถ่ายนั่นแหละในเพจบอกว่าที่มาที่ไปยังไม่แน่ใจ
แต่ดูแล้วป้าใช้ไม่กวาดตีคนแก่คนตีคนเร่ร่อนเกินไปหน่อยไหม
จะผิดจะถูกยังไงก็คนเหมือนกันแล้วก็บอกพี่กัดนะคะ
อยู่ที่ซอยลาซานที่สุขุมวิทย์๑๐๕
ทีนี้คุณผู้ชมคะพอเพจอยากดังเดี๋ยวจัดให้คิมซิกเนเจอร์เอามาโพสต์เนี่ยนะคะ
คือหลายคนก็อาจจะโจมตีว่าทำไมทำไมต้องไปตีเขาแบบนี้
เข้าไปอ่านในคอมเมนต์ค่ะแล้วก็ไล่เรียงเหตุการณ์ต่างนี้นะคะ
ปรากฏว่าคนมาแสดงความคิดเห็นคนที่มาแสดงความคิดเห็นก็เป็นคนที่อยู่แถวนั้นนะ
บางคนเขาก็บอกว่าโอ้โหถ้าเกิดรู้พฤติกรรมคนที่ถูกตีแล้วเนี่ย
อาจจะบอกว่าโดนน้อยไปนี่ ขนาดไม่สนับสนุนความรุนแรงทุกรูปแบบนะอ๋อครับ
แต่ถ้าเป็นคนแถวนั้นจะเข้าใจคุณผู้ชมเอ๊ะใช่ไหมพอเห็นคอมเมนต์แบบนี้
ไล่ไปดูเรื่อยค่ะปรากฏว่า มีคนแสดงความคิดเห็นบอกว่า
สาเหตุที่พี่พนักงานผู้หญิงทำความสะอาดคนนี้นะเขาไปตีคนเร่ร่อนเพราะว่าอะไร
เพราะว่าพี่คนทำความสะอาดเนี่ยเอาของกินเอาเงินไปให้คนเร่ร่อนแต่ว่าให้น้อย
แล้วก็เลยโดนคนเร่ร่อนด่าด่าอย่างเดียวไม่พอคุณผู้ชมคนเร่ร่อนถุยน้ำลายใส่พี่พนักงานด้วย
แล้วช่วงนี้โควิดมันระบาดคุณพอมีการถุยน้ำลายแบบนี้คือ พี่เขาคงหมดความอดทนนะคะ
แล้วมีคนมาให้ข้อมูลเพิ่มเติมด้วยนะบอกว่าคนเร่ร่อนเนี่ยคือเขาอยู่กันเป็นแก๊งเลยแถวนี้
แล้วมาสร้างความสกปรกวุ่นวายให้กับตรงนี้มานานแล้วชอบขโมยของในร้านสะดวกซื้อ
ชอบเดินตัดหน้ารถตอนข้ามถนนชอบปลาขวดปลาขยะลงบนพื้นถนนทะเลาะวิวาทเป็นประจำทุกวัน
คนแถวนั้นเขาชินแล้วเขาบอกว่าไม่มีเจ้าหน้าที่คนไหนมาปรามพวกเขาได้เลย

ใครที่ไม่เคยผ่านจุดนี้จะไม่เคยเห็นเลย

เขาสร้างความรำคาญให้กับประชาชน

ถ้าเกิดใครเข้าไปคุยกับเขากับคนที่ถูกตีเนี่ยนะ
จะโดนคนนั้นด่ากลับมา
บางครั้งคนในกลุ่มก็ทะเลาะกันเองกันบ่อยมาก

ใช่ค่ะเอ๊ะแต่ว่าพอเป็นแบบนี้เนี่ย
จริงต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่เข้าไปดำเนินการเนาะ
โดยเฉพาะเจ้าหน้าที่ของพัฒนาสังคม
ใช่ค่ะ ให้เขามานำตัวไปดูแลซะนะครับ